อีกอย่างหนึ่งที่ต้องร้องว้าวเหมือนกัน
เป็นเรื่องราวของขนมโบร่ำโบราณ
ที่เขาก็นิยมทานกันในช่วงหน้าหนาว

เป็นขนมโบราณที่คุณป้าคนนึงเนี่ยทำได้เด็ดมาก

ไปดูกันดีกว่าว่าขนมที่พูดถึงนี่คืออะไร
ตามไปบุกถึงบ้านของคุณป้าเฉลียวสิริโชคเลยนะคะ
เรียกว่าป้าเล็ก เอ๊ป้าเล็กนี่คุ้นนะ อ่า
สุโขทัยคนละคนกันเปล่าเฮ้ยดิฉันจำแม่

ไม่พูดถึงณจุดนั้นแต่ดิฉันจะบอกว่า
ป้าเล็กป้าเฉลียวเนี่ยนะคะเป็นคนนึง
ที่สืบทอดภูมิปัญญาชาวบ้าน
ในการทำข้าวเกลียบงาโบราณ

เรื่องอื่นไม่รู้ไม่พูดถึงนะตอนนี้

ป้าเล็กนะรักษาดูแลไว้เป็นอย่างดี
แล้วก็ทำขนมนี่แหละออกมานะคะได้อย่างน่ารับประทานมาก
ขนมข้าวเกลียบงาโบราณของป้าเล็กเนี่ย
จะมีรสชาติหวานนิดมันหน่อย
กลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วพื้นที่เลย
เนี่ยนะเวลาทำออกมาแต่ละทีโอ้โหขายดิบดี

ป้าเล็กก็ได้พูดถึงกระบวนการทำข้าวเกลียบงาโบราณให้ฟัง
บอกว่าเริ่มต้นจากสูตรนี่นะสืบทอดมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด
จะใช้ข้าวเกลียบงานี่นะคะก็คือจะมีการเอาแป้งข้าวเจ้าผสมกับหัวกะทิ
แล้วก็เติมเนื้อมะพร้าวขูดน้ำตาลเกลืองาลงไปลงไปคนให้เข้ากัน
แล้วก็นำกระทะใบบัวเป็นกระทะกว้างนะคะ
ใส่น้ำแล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนค่ะ
ใส่น้ำตั้งไฟเสร็จแล้วก็เมื่อร้อนแล้วก็ตักแป้ง
เอาไปไหนนะ เอาไปตาก ไปที่ไหนนะ
ตากแดดไม่ใช่จังหวัดตาก
นึกว่าทำสุโขทัยแล้วเอาไปตาก

ไม่ต้องกินข้ามจังหวัดกันขนาดนั้น

แดดเอาไว้แล้วมันก็เก็บรักษาไว้ได้นานนะ
วิธีจะเอาไปรับประทาน
ต้องเอาไปทอดเอาไปปิ้งก่อน

พอได้เป็นวัตถุดิบแห้งมาแล้วก็เอาไปทอดก็ได้เอาไปปิ้งก็ได้นะ

ส่วนราคาขายคุณป้าขายถุงละสิบบาท

ราคาถูกอกถูกใจ
ราคาสบายกระเป๋าทานอร่อยในช่วงของหน้าหนาวแบบนี้
โอ้โหขายดิบขายดีสิคะ
คุณป้าเขาก็ทำแบบนี้ทุกช่วงหน้าหนาว
ทุกปีออเดอร์ก็มาไม่ขาดสาย
ใครอยากจะทานก็ไปหาป้าเล็กได้นะจ๊ะ
สุโขทัยอยู่สวรรคโลกค่ะคุณผู้ชม

ขนมโบร่ำโบราณหาทานยาก